มีรอปภคนหนึ่งอยู่ที่อุดรธานีนะฮะ
แกก็อาการประจำโรคประจำตัวในกำเริบ
แล้วก็เสียชีวิตแต่มันมีเรื่องราวแปลก
ลกเกิดขึ้นก่อนที่ภรรยาจะรู้ข่าวว่าสามีเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ภรรยาทราบข่าวก็มาเนี่ยฮะ
กอดศพร้องไห้อยู่นะครับ โกดังสินค้าแห่งหนึ่งบนถนน อุดรหนองบัวลำพู
บ้านหนองเก็บชีตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่ม
นายคำบังแก้วอินอายุหกสิบห้าปีเป็นรอปภของโกดังนะครับเสียชีวิต
อยู่ตรงจุดที่เป็นที่นอนในสำนักงานหน้าโกดัง
สภาพก็คือห่มผ้าอยู่นี่คือผู้ตายนะฮะ
นายคำบังนะครับห่มผ้าแล้วมีคราบเลือด กองอยู่ใกล้
ภรรยาที่ทราบข่าวมาถึงก็กอดศพสามีร้องไห้นะครับ
ภรรยาชื่อนางกุลนามสกุลอวยชัยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ

ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับสำหรับนายคำบังผู้ตาย
บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับ
สาเหตุก็เนื่องจากโรคประจำตัวกำเริบก็เลยอาเจียนเป็นเลือด
หัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิต
ขณะที่เจ้าหน้าที่ช่างของโกดังนะฮะชื่อนายเจษฎาภาชัยบอกกับเราว่า
ผู้ตายเนี่ยคือลุงคำบังเนี่ยเขาเป็นรอปภที่นี่มาสามสี่ปีแล้ว
ปกติก็เห็นร่างกายแข็งแรงดีนะก็พูดคุยกันตามปกติ
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็เห็นลุงแกอาเจียนออกมาเป็นเลือด
ยังไปถามอยู่ว่าเป็นอะไรนะส่วนภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่าแกป่วยอยู่
ตอนนั้นก็เห็นว่าอาการหนักอยู่เหมือนกันก็รีบแจ้งรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะเพราะว่ามาถึงก็เสียชีวิตแล้วครับ
ตอนแรกก็เห็นแกลุกขึ้นไปอาเจียนครับผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าแกเป็นอะไรสักพักหนึ่งก็เห็นแฟนแกครับเป็นภรรยาแกบอกแกบอกว่า แกไม่สบายรู้สึก ผมก็เลยดูแต่

ผมก็เลยตกใจผมก็เลยรีบโทรแจ้งหนึ่งหกเก้า ก่อนหน้านั้นเคยแกเคยบ่นไหมว่าแกเป็นอะไรแกป่วยแก ก่อนหน้านั้นเคยบ่นครับก่อนหน้านี้เคยบ่นอยู่ว่าก่อนหน้านี้แกไม่สบายครับผม
สันนิษฐานว่านายคำบังป่วยเป็นวรรณโรคนะครับ
ก็อาจจะกินยารักษาไม่ต่อเนื่องก็ได้นะครับ
แล้วก็คงพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะครับทำให้อาการกำเริบ
เมื่อวานนี้ก็อาเจียนเป็นเลือดจนหัวใจล้มเหลว
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะส่งมอบศพให้ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่โกดังจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่ทางนายคำบังเขาเสียชีวิตนะครับ
ได้คุยกับแม่บ้านของโกดังนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนั่นแหละนะฮะ บอกว่าปกติแล้ว แถวนั้นเขาเรียกคุณตานะคุณตาคำบังนะแต่อายุหกสิบห้านะฮะ
คือแม่บ้านบอกว่าคุณตาแกร่างกายแข็งแรงดีนะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงคุยเก่ง
แต่หลังมาเนี่ยป่วยหนักป่วยเป็นวรรณโรคนะครับ
แล้วก็บอกคนที่ทำงานตลอดว่าเอออย่ารังเกียจแกนะ

คืนหลังเกิดเหตุเนี่ย แม่บ้านคนนี้บอกว่าเธอเพิ่งออกเวรกลับมาบ้านนะฮะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคุณตาเสียชีวิตคุณตาเสียชีวิตสองทุ่มเมื่อวานนี้
แต่แม่บ้านเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเธอก็ออกเวรแล้วกลับมาบ้าน
ยังไม่รู้ว่าตาคำบังเสียชีวิตแล้วมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
เพราะระหว่างที่กำลังอาบน้ำอยู่ที่บ้านอยู่อยู่มีตุ๊กแก่ตัวใหญ่
นี่ฮะตุ๊กแกมาเลย เหมือนจริงเลยกราฟิกนะกราฟิก
เสียงมาด้วยเห็นไหมนี่ฮะ ตุ๊กแกตัวเนี้ยมันเข้ามาเกาะที่กระเป๋าของ
ใช้ที่ต้องถือเข้าไปอาบน้ำอะ นะ ค่ะ
พออาบน้ำเสร็จถึงรู้ข่าวว่าเอ้าตาคำบังเสียชีวิต ก็เลย
คิดว่าเอ๊ะตุ๊กแก่ตัวนี้มันจะมาบอกอะไรหรือเปล่า อ่านี่นะฮะอันนี้แม่บ้านเขาคิด
ของเขาว่าเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็เลยเดินทางไปต่อครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่วัดบ้านหนองเก็บชีนะครับสถานที่เก็บศพของตาคำบังนะฮะ
คุยกับภรรยานะครับภรรยาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองแล้วชื่อคุณยายกุลนะ
คุณยายกุลเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยมันก็มีลักษณะของลางบอกเหตุอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าฝันเห็นตาคำบังเนี่ยแกมาเข้าฝันมายืนเรียกชื่อให้ไปอยู่ด้วยกัน
ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงหมาหอนมาตลอดสองคืนติด นะฮะ ค่ะ
ก่อนที่ตาคำบังจะเสียชีวิตเพราะแกไปเข้าเวรเป็นรอปภนะครับ
รุ่งขึ้นก็เลยกะว่าจะเอาอาหารเย็นมาส่งให้คุณตานะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง นะแล้วก็พูดหยอกว่าเออสงสัยตาคิดถึงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหมาเข้าฝันเรียกชื่อยายใหญ่เลยนะครับนี่ฮะมาเรียกเนี่ยยายก็ชื่อกุลนะ
เรียกกุลกุลอย่างเนี้ย คุณตาคำบางแกก็กินข้าวตามปกตินะ
ยายบอกเอาข้าวมาให้แล้วก็เข้าไปนอนพักผ่อน ตอนที่นอนอยู่ก็ไออยู่ไอนะ
แล้วก็อาเจียนเป็นเลือดชวนไปโรงพยาบาลแกบอกไม่เป็นไรนะ
ก็เลยไม่เป็นไรก็นอนดูอาการสักพักนึงทีนี้เห็นว่าเออท่าทางชักไม่ดีขึ้น
ก็เลยไปตามช่างฮะช่างที่โกดังที่เขาเล่าให้เราฟังอะ
ให้ช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อยแต่ก็ไม่ทันแล้วฮะเพราะว่าคุณตาเสียชีวิตครับท่านผู้ชมครับ
คุณยายบอกว่ารักกับคุณตามาเกือบยี่สิบปีนะครับอยู่กินมาด้วยกันนะ
ก็ทะเลาะบ้างอะไรบ้างแต่ก็รักกันดี
คุณนฤทธิ์ก็ถามคุณยายว่าเออคุณยายถามจริงนะ